ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามรายการของเราตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
โอ้โหเราให้พื้นที่เรื่องนี้เยอะมากจริง
แต่มีบางประเด็นที่เราอยากจะคุยต่อโดยเฉพาะประเด็นของผู้ชายคนนี้
คือเราก็ต้องอยู่บ้านเนาะช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ขอความร่วมมือและอย่าออกไปไหนเลยถ้าไม่จำเป็น
บางคนก็ไม่ได้ทำกับข้าวเองก็จะสั่งอาหารให้มาส่ง
แล้วอาชีพนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นรายได้ดีมากเลยนะช่วงนี้ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าหนึ่งคือเขาก็ขยันนะ
วันหนึ่งเขาต้องวิ่งหลายเที่ยวต้องเหนื่อยไปยืนรอส่งอาหารให้
มีคนนึงที่เขาโพสต์เอาไว้ค่ะสิบห้าวันค่ะมีรายได้ห้าหมื่นหนึ่งพันกว่าบาท
ครึ่งเดือนห้าหมื่นกว่าคุณผู้ชมนี่เขาโพสต์ให้ดูเลยครับ
นี่นะคะไลน์แมนค่ะเขาโพสต์เลยว่าเขาให้บริการส่งอาหารเนี่ยนะ
วัน สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคม เขามีรายได้ สิบห้า วันเนี้ย ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท
แล้วเขาก็มีข้อความบอกว่าจบสักที
กับสิบห้าวันที่โหดร้าย มีแฮชแท็กหลายอย่างเลยนะคะ
เหนื่อยจิตตกกังวลท้อแต่คิดไว้เสมอว่าต้องทำให้ได้
แล้วเราก็ผ่านมันไปได้ไม่ง่ายเลยกับการที่จะหาเงินตัวเป็นเกลียว
ทำให้เรานึกถึงหลายคนที่เขาเคยยอมสู้เพื่อเราและครอบครัว
มันเหนื่อยจริงครับแต่ภูมิใจ คือเขาก็เหนื่อยนะคะ
แล้วเขาก็ต้องออกจากบ้านเขาก็บอกว่าเขาก็เสี่ยงเหมือนกัน
เขาก็กังวลเขาก็ท้ออะแต่นี่คือความภูมิใจของเขา
มาดูออเดอร์ที่เขาวิ่งรับงานตลอดทั้งวันค่ะสิบเอ็ดมีนาคมสิบเก้าชั่วโมงนะ
มีนาคมสิบหกชั่วโมงค่ะเมื่อวานเนี้ยสิบห้าชั่วโมงครึ่ง
เฉลี่ยได้เงินวันละ สองพัน กว่าบาทถึง สี่พัน กว่าบาท
ตามช่วงเวลาที่เขาวิ่งแบบนี้เลยเขาโพสต์เอาไว้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยวิ่งกี่งาน
นี่นะคะ เราก็เลยไปสัมภาษณ์ หนุ่มไลน์แมนคนนี้ค่ะ
นายเทพธารินจันทิมอายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่าทำอาชีพนี้มาสี่ปีแล้ว
แนวคิดก็คือจะทำยังไงให้รายได้มันเพิ่มขึ้น ก็แบบคิดกับเพื่อนๆในกลุ่มนะ
ประมาณยี่สิบคนเริ่มจากสามวันห้าพันมาจนถึงสิบห้าวันห้าหมื่นอะคือเหมือนกับคุยกันกับเพื่อนแบบท้ากันอะ
ทำมาก่อนแล้ว ทำมาก่อนค่ะคือเขาก็แค่คิดคุยกับเพื่อนว่าเออเราจะทำยังไงให้แบบให้ได้เงินให้มากที่สุดอะ
หลักการของเขาก็คือขยัน มีวินัย ไม่เลือกงาน ทั้งส่งอาหารส่งของส่งเอกสารร้านไหนมีโปรโมชั่นไปรอเลยในกลุ่มเนี่ยนะมีเขาทำด้วยคนเดียวเลยนะคะ ครับ
แต่เขาบอกว่าก็บอกตรงว่าก็ไม่แนะนำนะเพราะมันเหนื่อยจริง
เหนื่อยมากพักผ่อนน้อยปวดหัวเลยอะ ครับ
ส่วนการโพสต์เป็นการโพสต์กันในกลุ่มยอมรับว่าตกใจ
คนแชร์โพสต์กันเยอะขนาดนี้ค่ะ
ใช่ก็ทำได้ครับแต่คือเหนื่อยหลังเหนื่อย
แรกนี่คืออาทิตย์แรกที่ผมทำมันอยู่ในช่วงปรับตัว
คือแบบไข้กำลังจะขึ้นบ้างอะไรบ้างไอบ้างอะไรอย่างนี้

กินทุกวันนี้ทุกวันจนพักหลังก็ดี
ทีแรกก็คือสิบวันแรกก็คือคิดว่าตัวเองอยู่ตัวแล้วแรงอยู่ตัวแล้วพอ
ห้าวันสุดท้ายเท่านั้นแหละพี่คือแบบจะหลับในตอนกลางวัน
แต่ก็เป็นห่วงนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
เพราะเขาก็บอกว่าบางวันแบบง่วงเกือบหลับในก็มีนะ
ต้องเอาเท่าที่ไหวอะเนาะพออยู่ได้แล้วก็ไหว
คือหนักเกินไปก็มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ก็น่าเป็นห่วงแต่ว่าเฉลี่ยรายได้ทั่วไป
ก็จะอยู่ที่ประมาณวันละเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ
ก็มีหลายเจ้าหลายยี่ห้อแล้วแต่ใครจะสะดวกเลือกใช้บริการตรงไหน
แต่หนุ่มคนนี้บอกโอ้โหเจ้าไหนเด้งขึ้นมานี่เขารับรับไปหมดเลย